โครงการฝนหลวงเป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลรัชกาลที่เก้านะคะที่ทำให้ประสบกนิกรชาวไทยที่ประกอบอาชีพเกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุด
และที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดแรกที่พระองค์ท่านได้ทรงทดลองโครงการฝนหลวงและประสบความสำเร็จค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ ชื่อว่ากิจกรรมฝนหลวงฝนแรกที่โคราช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ดั่งน้ำพระราชหฤทัยตอนฝนหลวงแรกที่โคราชที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น
รับรู้เรื่องราวฝนหลวงฝนแรกที่โคราช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงคิดค้นขึ้น
เพราะฝนหลวงเม็ดแรกเกิดขึ้นที่สนามบินหนองตะกู
บ้านวังกระทะในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้า
ถือเป็นการทดลองครั้งแรกของโลก
โดยในหลวงราชการที่เก้าและคณะทำงานทำฝนหลวง
ที่มีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธเทวกุล
ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรวิศวกรรม
ในฐานะผู้รับสนองงาน
ใช้เวลาศึกษาความเป็นไปได้สองปี
คือระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อย
ในการคิดสูตรการทำฝนหลวงหรือฝนเทียม
ซึ่งโครงการฝนหลวงและโครงการเขื่อนกักเก็บน้ำ
ทำให้เกิดความชุ่มชื่นต่อผืนดิน
ช่วยให้มีน้ำอุปโภคบริโภคการเพาะปลูก
และยังใช้ดับไฟป่าได้อีกด้วยค่ะ
ถึงแม้ในหลวงราชการที่เก้าจะเสด็จสวรรคตไปแล้ว

และยังเป็นฝนที่กระจายไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
ทำให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และตั้งใจจะทำความดีถวายพระองค์ท่านตลอดชีวิต